ตามความคืบหน้ากรณีเรื่องของครูบาไก่กันหน่อยนะคะเพราะว่าเรื่องเหมือนจะเริ่มเริ่มดำเนินมาถึงปลายทางแล้วหรือเปล่า
หลังจากที่เริ่มต้นมาเลยเนี่ยคือมีโยมอุปถากที่สนิทกับครูบาไก่ที่ชื่อคุณนิคิว
ออกมาแฉว่าครูบาไก่เนี่ยเหมือนกับไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายทำนองว่ามีแฟนเป็นผู้ชายมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทางกายกับผู้ชาย
มีการพูดคุยเลี้ยงเด็กเลี้ยงผู้ชายไว้เนี่ยประมาณสี่คนแล้วก็มีการบอกว่ามีการส่งภาพลับส่งอวัยวะเพศส่งอะไรไปเต็มไปหมด
และมีการเปรียบเทียบด้วยว่าเนี่ยตอนแรกมีคำชี้แจงมาว่าไม่น่าใช่หรือเปล่าเพราะครูบาไก่มีรอยสักนะ
แล้วครูบาไก่ก็สุดท้ายเนี่ยหลังจากที่หายเงียบไปจนเรื่องราวมันดำเนินมาเกือบเกือบอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
ครูบาไก่ออกมาแถลงข่าวซับน้ำตาแบบนี้เลยมาพร้อมทนายเลยแถลงข่าว
ชี้แจงทุกประเด็นเลยว่าเรื่องผู้ชายที่ชื่อเจนก็ไม่รู้จักเรื่องคบผู้ชายก็ไม่เคยทำ
ยักยอกทรัพย์อะไรก็มีหลักฐานทุกอย่างไม่ได้ยักยอกไม่ได้ใช้เงินวัดที่เรียรัยมาสร้างหลังคาไปทำอย่างอื่น
เรื่องพระทองคำหนึ่งร้อยแปดสิบแปดองค์ก็เอาไปเก็บไว้มีหลักฐานนำไปชี้แจงได้ทุกอย่าง
เรื่องรอยสักเองก็บอกว่าที่ข้อเท้าปกติมีรอยสักตั้งนานแล้วแต่เป็นรอยเล็กแล้วปีหกห้าค่อยมาสักรอยใหญ่ทับ
เรื่องภาพลับอะไรนั่นก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาทุกอย่าง
และล่าสุดก็คือมอบอำนาจให้ทนายดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่ออกมากุเรื่องสร้างความเสื่อมเสียนะคะ
ล่าสุดเมื่อเช้านี้ค่ะครับ ผู้สื่อข่าวก็ไปที่ที่พักสงฆ
นี่ค่ะเช้าวันนี้เลยที่นี่เขาเรียกกันสั้นว่าวัดครูบาไก่
จะเห็นว่ามีญาติโยมมากันเยอะเห็นไหมคะก็คือมีชาวบ้านนะคะเข้าไปทำบุญกับพระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรหรือว่าครูบาไก่กันเยอะ
ศิษย์ลูกหาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ายังคงศรัทธาในตัวครูบาไก่อยู่เหมือนเดิม
นายติราชนาฏปุญโยฤทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
ตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแล้ว
เพราะว่าทางครูบาไก่เองก็มีการเอาหลักฐานมาชี้แจงกับทางคณะกรรมการสงฆ์ด้วย
ที่ว่ามีการตั้งคำถามกันตอนที่มันมี
ของครูบาเรื่องของการมีสัมพันธ์เรื่องของเงินเรื่องของอะไร
เขาก็ออกมาพูดบอกว่าเขานี่แหละน่าจะเป็นหนึ่งในสี่คนที่โดนครูบาไก่แจ้งความเอาผิดในเรื่องพรบคอม
และความผิดอื่นรวมสี่ข้อหาแต่เขาเนี่ยเชื่อว่าเขาไม่ผิด
เพราะตอนที่เขาไลฟ์เนี่ยเขาไลฟ์ตั้งคำถามเพื่อจะหาคำตอบ
และในส่วนที่ครูบาไก่แถลงข่าวเนี่ยก็ไม่แปลกหรอกที่ครูบาไก่จะปฏิเสธ
แต่มันก็ไม่ได้มีการแถลงในรายละเอียดต่างเลยโดยเฉพาะเรื่องทองคำหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาท
ทีนี้ช่วงบ่ายค่ะก็มีอดีตลูกศิษย์ของครูบาไก่
แล้วก็เป็นคนที่ถือกรรมสิทธิ์ที่ดินก่อสร้างวัดที่พักสงครูบาไก่
ก็คือนายคำรณนะคะอายุหกสิบเจ็ดปีเข้ามายื่นหนังสือกับสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น
แสดงความบริสุทธิ์ใจและเป็นคนมาชี้แจงเรื่องทองคำหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทด้วย
รวมถึงการสร้างพระวิหารในวัดครูบาไก่
เขาบอกว่าครูบาไก่เนี่ยนำพระสมเด็จองค์ปฐมที่หล่อด้วยทองคำไปเก็บไว้
ส่วนเรื่องยุติการก่อสร้างเขาก็ไม่ได้ให้ใครเข้าไปยุ่งเกี่ยว
และช่างเองก็ไม่ได้ทิ้งงาน
แต่เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีวิศวกรมาคุมมันก็เลยหยุดการก่อสร้างไปก่อน
เขาบอกว่าเรื่องเบี่ยงเบนทางเพศเขาบอกเขาไม่เชื่อ
และเขาก็ไม่รู้จักกับคนชื่อเจนด้วย
เราไม่เคยคิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้ ใช่ไหมล่ะ
ก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะเป็นไปได้ยังไง
ถ้าถามพ่อว่าท่านมีพฤติกรรมแบบนั้นแบบนี้ไหม
เราไม่เคยเห็นเนี่ย เราไม่เคยมีเนี่ยเราไม่ไม่ไม่เคยแสดงออกเนี่ย
เราก็อยู่กับท่านก็เห็นเฉยๆเนี่ยท่านเป็นพระที่นิ่งมากเลยนะ
เฉยๆท่านอายุน้อยก็จริง
แต่ว่าพฤติกรรมนิสัยอุปนิสัยของท่านนี่นิ่ง
ด้านสำนักพุทธสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ก็เปิดเผยว่าการดำเนินการตรวจสอบของคณะสงฆ์เนี่ย
ก็ต้องยุติชั่วคราวเพื่อรอผลทางกฎหมาย
ถ้าศาลมีคำสั่งยังไงก็เดี๋ยวจะต้องมีการนำคำตัดสินของศาลมาดำเนินการค่ะ
นี่มีรายงานว่าพรุ่งนี้นะฮะสิบเอ็ดนาฬิกาอิ๊กคิว
คิวที่เป็นอดีตโยมอุปถาคของครูบาไก่ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เลยอะนะ ค่ะ
บอกว่าพรุ่งนี้จะหอบหลักฐานเป็นคลิปลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
เกี่ยวกับพฤติกรรมของครูบารูปหนึ่ง อืม ซึ่งก็คงจะหมายถึงท่านที่เพิ่งแถลงข่าวนั่นแหละ
ถ้าตามของอีคคิวเขานะ ไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ

เดี๋ยวรอดูนะว่าพรุ่งนี้จะมีหลักฐานอะไรอีกนะ
แต่ว่าครูบาไก่ท่านก็ออกมาแถลงเรียบร้อยเมื่อวานนะฮะ